นั้นก็ปิดลงไปเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับมีพรกรนั้นค้างอยู่อีกหนึ่ง
ฉบับคงต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรแต่วันนี้สภาปิดลงไปแล้วจบลงไปแล้ว
แล้วคำถามที่หลายคนอยากจะฟังจากปากนายกคือและจะยุบสภาเมื่อไหร่
วันนี้นักข่าวเองก็พยายามถามว่าท่านจะยุบเมื่อไหร่

ก็ใกล้แล้วนะครับในเดือนมีนาคมนี้ท่านจะตอบอย่างไร
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ปิดฉากลามโรงเป็นที่เรียบร้อยกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสมัยรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พร้อมทั้งทิ้งความค้างคาใจให้กับฝ่ายค้านเมื่อรัฐบาลแก้เกมการเตรียมโหวตความร่างพรกป้องกันทรมานอุ้มหาย
ด้วยการเข้าชื่อหนึ่งในห้าของจำนวนสสเพื่อยื่นให้กับสารรัฐธรรมนูลตีความท่วงเวลาได้อีกนิดหนึ่ง
สภากาแฟเรียกกรณีแบบนี้ว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดต่อลมหายใจไปอีกเฮือก
เพราะรู้ดีว่าขืนปล่อยให้มีการโหวตพรกรฉบับนี้โอกาสจะถูกตีตกค่อนข้างสูง
และนั่นจะส่งผลเสียต่อรัฐบาลไม่น้อยเพราะเป็นคนที่ใช้อำนาจในการออกพรกฉบับนี้
แม้ผู้นำฝ่ายค้านพยายามจะท้วงติงพร้อมทั้งยกเหตุผลร้อยแปดพันเก้าแต่ก็ไม่มีประโยชน์
เมื่อประธานสภาที่ชื่อชวนหลีกภัยบอกว่าต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูลกำหนด
ดังนั้นระหว่างนี้ก็ทำได้เพียงรอการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้น
แต่ในมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ระบุไว้ว่าการออกพรกรจะทำได้
เมื่อคอรมอเห็นว่ามีกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้
และเพื่อประโยชน์ที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศสาธารณะความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือภัยพิบัติสาธารณะ
แล้วเหตุผลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่อ้างเรื่องความไม่พร้อมของงบประมาณ
มันฉุกเฉินเกี่ยวกับความมั่นคงหรือภัยพิบัติตรงไหน
จึงไม่แปลกที่คนในสังคมมักจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับประชาชนมักจะไม่ค่อยมีงบประมาณ
กับหน่วยงานบางแห่งไม่มีความจำเป็นแต่งบประมาณไหลลงอย่างกับน้ำตก
ถามว่าแล้วถ้าสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพรกอุ้มหายไม่เป็นไปตามมาตราหนึ่งเจ็ดสองแล้วจะเป็นอย่างไร
คำตอบก็คือพรกฉบับนั้นจะไม่มีผลใช้บังคับมาตั้งแต่ต้นเท่ากับว่าการเลื่อนบังคับใช้พรบป้องกันทรมานอุ้มหาย
ก็จะไม่มีผล และจะต้องบังคับใช้ทุกมาตราตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
งานนี้คงต้องรอวัดใจสารรัฐธรรมนูลเท่านั้น ปิดสภาแล้วก็เหลือแต่ยุบสภา
ตอนนี้ทุกส่วนคงต้องรอฟังประกาศยุบสภาของลุงตู่เท่านั้น และเมื่อนักข่าวเซาซีถามไม่เลิกว่าจะยุบสภาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้เลยหรือไม่
เพราะเป็นวันเกิดของนายกลุงตู่พูดประชดทันทีว่างั้นเอาพรุ่งนี้แล้วกัน
ก็มันวันเกิดผมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมผมต้องต้องยุบวันเกิดผมล่ะ
ของขวัญของผมเพราะคนเขารังเกียจผมหรือไงยุบสภาผมออกไปแต่ว่าเพราะว่ามันเกิดผมหรือไง
แต่พูดหมายความอย่างนั้น เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนา

มีคนเคยกล่าวไว้ว่าทุกอย่างมีเวลาของมันรัฐนาวาของลุงตู่ก็เช่นกัน
จะสี่ปีหรือแปดปีในที่สุดเวลานั้นก็ต้องมาถึง
และเมื่อถึงวันเลือกตั้งประชาชนจะเป็นคนตัดสินว่า
รัฐบาลลุงตู่ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน